ซึ่งจริงแล้วมีนักกีฬาหลายๆคนเหมือนกันที่อยากจะขอสัญชาติเป็นสัญชาติไทย
เพราะฉะนั้นมาลองดูกันหน่อยว่าถ้าอยากจะก้าวข้ามมาเป็นสัญชาติไทย
จะต้องมีทำหรืออะไรยังไงบ้าง
ก็ตามพระราชบัญญัติสัญชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
แล้วก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมมาตราสิบนะคะ
กรณีขอแปลงสัญชาติเป็นไทยสำหรับคนต่างด้าว
มีหลักเกณฑ์คร่าวแบบเข้าใจง่ายมีเก้าข้อด้วยกัน
ข้อที่หนึ่งก็คือต้องเป็นคนต่างด้าวทั่วไป
ข้อที่สองบรรลุนิติภาวะแล้ว
จากนั้นต้องมีความประพฤติดีด้วยผ่านการตรวจประวัติอาชญากรรมเรียบร้อย
อาชีพที่ทำก็ต้องเป็นอาชีพที่สุจริตนะคะมีรายได้เป็นหลักแหล่ง
ต้องมีใบสำคัญถิ่นที่อยู่
มีบัตรประจำตัวคนต่างด้าวมีชื่ออยู่ในทะเบียนราชด้วยนะคะ
จากนี้ค่ะก็ยังต้องอยู่ที่ไทยไม่ต่ำกว่าห้าปีนะคะ
มีความรู้ภาษาไทยสามารถพูดแล้วก็ฟังภาษาไทยได้อย่างเข้าใจ
แล้วก็ต้องมีเอกสารแจ้งความจำนงสละสัญชาติเดิม
รวมถึงผ่านเกณฑ์ที่ทางการไทยกำหนดไว้ค่ะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับมีโค้ชหนึ่ง

แต่ว่าโค้ชเซียประสบความสำเร็จแล้วแต่โค้ชเชเนี่ยทำไมถึงไม่ได้สัญชาตินะครับ
คือโค้ชเชย์ติดเรื่องของปัญหาคือการที่ติดการถือสองสัญชาติ
แน่นอนนะครับคือคนเกาหลีส่วนหนึ่งเนี่ย
คือถ้าเกิดว่าบ้านปลายชีวิตอาจจะกลับอยู่ที่นั่นเนี่ย
อาจจะลำบากนิดหนึ่งตรงที่ว่าเขาต้องสละสัญชาติ

คือจีนก็ไม่ยอมให้ถือสองสัญชาติเหมือนกัน
อย่างโคเซียสละสัญชาติจีนมาถือสัญชาติไทย
ใช่เพียงสัญชาติเดียวนะครับนี่ก็เป็นที่มาที่ไปยัง

เงื่อนไขคือเกินพอที่จะทำได้เหมือนโค้ชเซียเหมือนกัน

ก่อนอันนี้ก็พยายามขอสัญชาติไทยหลายครั้ง

รวมถึงการซื้อบ้านที่อยู่อาศัยต่าง
การสร้างครอบครัวนะครับแล้วก็การขอวีซ่าด้วย
ซึ่งเงื่อนไขนะครับของโค้ชเชมีการเสนอไปเป็นเงื่อนไขพิเศษ
ให้ถือได้สองสัญชาติทั้งเกาหลีใต้แล้วก็ไทยมาแล้ว

เนื่องจากว่าทางเกาหลีใต้ไม่อนุญาตให้ถือสองสัญชาติ

เรื่องนี้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ลงตัวสักทีหนึ่งนะครับ
ทางเกาหลีก็ยังยังไม่ได้สองสัญชาติ
เลยก็ผมต้องต้องเลือกหนึ่งชาติครับต้อง
แต่ว่าถ้า ถ้าผม เลือกที่ไทยแล้วก็เลือกของอ่า เลือกที่ไทยแล้วก็ยกเลิกของเกาหลีก็จ
จริงอันนี้ก็ต้องต้องคิดหนัก

ในครอบครัวผมก็มีผู้ชายผมอยู่คนเดียวครับว่า
ถ้ายกเลิกก็เหมือนเหมือน เหมือนเสียนามสกุลครับ
ผมก็ต้องต้องคิดดังแล้วก็ต้องต้องคุยกับเป็นเป็นคนใหญ่ที่ครอบครัวผมด้วยครับ อืม

มีเท่านี้จริงซึ่งเราเข้าใจได้

จากนี้นะคะก็ยังมีนักฟุตบอลต่างชาติหลายคน
ที่เข้ามาค้าแท่งที่เมืองไทยเป็นระยะเวลานาน
แล้วก็อยากที่จะเปลี่ยนสัญชาติมาเป็นสัญชาติไทยนะคะ

ที่ตอนนี้ก็ไปค้าแข้งอยู่ที่ลีกที่จีนนะคะ

มีกาฟาดูโรซินมี่นักเตะจากไนเจรีย

ปัจจุบันก็สังกัดอยู่ทีมราชนาวี
แล้วก็มีคาตาโนฮิโรมิจินะคะ
เตะชาวญี่ปุ่นที่อยู่ไทยหกปีแล้วเหมือนกัน